ค่ะเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของคนที่อยากจะต่อเติมบ้าน
แต่ด้วยความที่ไปดูผลงานของผู้รับเหมาผ่านทางออนไลน์ทางช่องยูทูป

ว่าจ้างเขาตั้งหลายแสนนะคะให้มาต่อเติมบ้านให้เรา
แต่เขาบอกว่ามันไม่ตรงปกเลย
สิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่ทำให้จริงมันคนละเรื่องกันเลย
ก็เลยไปขอให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีช่วยหน่อย
คือเดี๋ยวนี้หมอปลาท่านก็ช่วยหลายเรื่องนะคะไม่ใช่แค่เรื่องผีสางความเชื่อ

แบบนี้หมอปลาเขาก็มีทีมทนายความไง
อ๋อ ก็ให้ช่วยทำบ้านใหม่ เขามีทีมทนายความ ก็จะปรึกษาว่าแบบนี้จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรได้บ้างไหม
แบบนี้นะคะคือผู้เสียหายก็คือนายสิริชัยจิรายุวรวิทูลอายุห้าสิบ
นางอริยพรจนะเจริญโรธอายุสี่สิบ
ร้องเรียนผ่านเพจหมอปลาช่วยด้วยค่ะ
บอกว่าจ้างบริษัทรับเหมาก่อสร้าง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท
ก็ราคาสูงอยู่เห็นผลงานเขาผ่านยูทูป
ก็เลยตัดสินใจว่าจ้างพอมาทำงานจริงอ้าวมันไม่ตรงปก
มันไม่ได้อย่างที่ตั้งใจมันไม่คุ้มกับเงินที่เสียไป
แล้วก็ไม่ยอมชี้แจงเรื่องที่มันเกิดขึ้นให้มันชัดเจนว่าทำไมสิ่งที่
ที่มันได้มันไม่ตรงกับที่ขอไป
วันนี้หมอปลากับทนายภัยศาลลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียหายนะคะ

เจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยมาดูหน่อยซิ

พื้นห้องครัวเทปูนบาง
แล้วก็เห็นเหล็กเส้นโผล่ขึ้นมาด้วย
คานของโครงหลังคาที่อ้างว่าจะตั้งเสาหกต้น

ที่เหลือใช้น็อตเชื่อมกับผนังบ้านมันไม่แข็งแรง

หมอปลาลองโยกเสาห้องครัว

อุ้ย แล้ว ต่อห้องครัวหลังบ้านนี่สี่แสนสามเหรอแผ่นดินไหวว่ะ
ใช่เจ้าของบ้านก็เลยบอกแบบนี้

ร้องไปที่บริษัทรับเหมาแล้ว

พอแชทถามช่างที่มาทำบ้านให้
ช่างก็บอกว่าบริษัทรับเหมา
ไม่ได้กำหนดแบบและขนาดของเหล็กมาให้
ตอนนี้จ่ายเงินไปแล้วสองแสนแปดหมื่นบาท

แต่กลับมาขอเก็บรอบสองอีกหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท

อยากจะให้บริษัทรับเหมามารับผิดชอบค่ะ
ซึ่งในการเซ็นสัญญาค่ะ
ดูในคลิปเนี่ยตอนที่เซ็นแต่ว่ามันเป็นคำพูดนะคะ
พี่ก็ถามว่ามีการถ่ายรูปหน้างานส่งให้พี่ไหม

เพราะพี่ดูจากในคลิปเขาก็บอกว่ามีค่ะ
แต่หลังจากที่เซ็นเสร็จ ไม่มีเลยค่ะ
พอเวลาผ่านไปจนถึงตอนนี้ครับ
มันติดปัญหาอะไรยังไงบ้างมันไม่ตรงปกยังไงบ้างครับ

ทุกตรงเลย เริ่ม ตั้งแต่ตัวตัวโครงหลังคาเหล็กไม่ได้ทุก ตรง
เขาบอกว่าต้องเป็นสองมิลเท่านั้นในไลฟ์สดสองมิลเท่านั้น
แล้วก็จำนวนเสาจะต้องมีหกต้น

แล้วก็การเชื่อมรอยต่อตรงนี้
มันไม่ได้ตามที่เขาไลฟ์สดเอาไว้
หลังจากหมอปลาและทนายภัยศาลเดินสำรวจรอบนะคะ
พบว่าการก่อสร้างต่อเติมไม่ได้มาตรฐานตามที่ปรากฏในคลิป
ก็เลยพาผู้เสียหายไปถึงบริษัทรับเหมาที่นครปฐมเลยคุณผู้ชม

ทวงถามความรับผิดชอบถึงบริษัทเลยนะคะ
พอไปถึงไม่มีใครออกมาชี้แจงเลยอะค่ะ
มีตำรวจสพสัมพรานมาดูแลความเรียบร้อย
และพยายามเรียกให้ตัวแทนจากบริษัทรับเหมามาเจรจา
แต่สุดท้ายไม่มีใครออกมาเจรจาเลยแม้แต่คนเดียว

เนี่ยนะแค่อยากจะได้คำชี้แจงจากทางผู้รับเหมา
แต่ทำไมไม่มีใครมาให้คำตอบได้เลย

ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมาคุยดีดีแต่ก็ดูเองฮะ

เราไม่ได้มาเป็นโจรฮะแต่เรามาให้ความเป็นธรรม

แต่เขาไม่ให้ความเป็นธรรมกับเราเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไอ้รอยเชื่อมทั้งหลายเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าพวกช่างพวกนี้มันมีอะไรกับมดหรือเปล่า
มันเชื่อมมีแต่ตามดอย่างเดียวเลย
นั้นสงสัยที่บ้านเลี้ยงหมดมั้งท่า
คืออย่าลักษณะรอยเชือกต่างเนี่ยขอโทษนะ

และมีผู้เสียหายอีกนะคะอยู่หมู่บ้านเดียวกันเลยครับ
ต่อเติมเสร็จแล้วแต่ปัญหาเยอะมาก
น้ำรั่วน็อตหลังคาเมทัลชีสใส่ไม่ครบ
แจ้งให้มาซ่อมก็มาช้า
ซ่อมด้วยวิธีการเอากาวแปะเอาไว้
มาสองเดือนยังต้องซ่อมต่อ

ปรากฏว่าเจ้าของบริษัทรับเหมากับทนายความมาขอคุยด้วย
มาขอเจรจา แล้วบอกว่าเอาอย่างนี้ ครับ
ขอชี้แจงเจ้าของบ้านทั้งสองหลังที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะ
ขอยืนยันว่าการต่อเติมบ้านเป็นไปตามแผนทุกอย่าง
เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จ
มันก็เลยเห็นเป็นโครงเป็นอะไรโผล่มาอะไรแบบนี้

ขอโทษเจ้าของบ้านที่ทำงานล่าช้า
แต่แค่มันยังไม่เสร็จเท่านั้นแหละมันไม่ได้มีปัญหาอะไร
คือเรียนให้พี่ทราบอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเราก็ทำตามในสัญญานะครับว่าเรามีคานเรามีเหล็ก
พื้นนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของที่เราเทพื้นเสร็จไปแล้วนะครับเราก็ที่บอกว่าอยากให้เราพิสูจน์
ในส่วนการพิสูจน์เนี่ยก็จะมี

Support ลูกค้าให้ เราชอบในมาตรฐาน แต่ที่ ครับ
เราเจอหน้างานเนี่ยเราไม่ได้อย่างที่มาตรฐานเขาพูดไว้ซึ่งอันนี้พี่บอกตามตรงว่าพี่ผิด
ของค่ะ ค่ะยังไงก็ ต้อง ต้องต้องขออภัยจริงครับที่ เปิดพื้น เปิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรา
ก็คือคุณถ้าคุณพิสูจน์ให้นักข่าวเห็น แล้วก็พี่เห็นได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณไลฟ์ไว้ แล้วก็เขียนในสัญญาระบุชัดเจนว่าพื้นอะมันเป็นยังไงถูกต้องตามมาตรฐานอะก็โอเคแต่ณวันนี้ บอกเลยว่า ไม่เห็นอะไรเลยอะ คือในใน
ทนายภัยศาลก็เลยบอกว่ายินดีเป็นทนายให้นะคะ
ก็จะช่วยเหลือผู้ที่ร้องเรียนแล้วก็ได้รับความเสียหาย
ก็ช่วยเหลือดูเรื่องของข้อกฎหมายอะไรต่าง
หมอปลาก็เลยบอกว่าถ้ามีเจ้าของบ้านหลังไหนเจอกับปัญหาเหมือนกัน
ผู้รับเหมารายเดียวกันหรือว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทอื่นผู้รับเหมาอื่นนะ
ถ้าใครเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้หมอปลาก็ช่วยได้นะ

อินบ็อกซ์มาเลยร้องเรียนไปได้ที่เพจของหมอปลานะคะ

คืออันนี้มันคือการต่อเติมบ้านซึ่งมันก็เรื่องใหญ่เหมือนการสร้างบ้านนั่นแหละ
ใช่มันจะต้องแข็งแรงและได้มาตรฐานด้วยค่ะ
อยู่ไปอยู่มาพังคลืนลงมาทำยังไงอะ
แล้วบางคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลายท่านเนี่ย
เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของการสร้างการต่อเติมอะไรพวกนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้หรอกว่าโอ้โหมาตรฐานไม่มาตรฐานอะไรยังไง
แต่ถ้าเห็นก่อนอย่างนี้โอ้โหมันยังทักกันทัน
และปัญหาคือไม่ได้รับคำตอบไม่ได้รับคำชี้แจงจากบริษัทรับเหมาไง
ถ้าอธิบายลูกค้าอธิบายเจ้าของบ้าน
บางทีมันอาจจะเข้าใจกันมากขึ้น